พาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่ระยองกันหน่อยค่ะ

โอ้โหคือคนงานเนี่ยเขาลงไปวางท่อในร่องดินตรงนี้

ดินสไลด์ทับร่างคนงานที่วางท่อ
ดูเนี่ยค่ะจุด ที่เกิดเหตุมันเป็นลักษณะอย่างนี้คุณนึกออกใช่ไหมโอ้โ ฮ
คนงานเขาก็ต้องลงไปตรงร่องตรงนั้นแหละไปวัด

ต้องเอาตัวคนที่โดนทับเนี่ยพยายามเอาตัวขึ้นมาให้ได้ก่อน

ภัยโอ้โหปั๊มหัวใจนายนพดลนุหังอายุสามสิบสองปีนะคะ
ที่โดนดินสไลด์ทับร่างตรงไซส์งานวางท่อ
นี่อยู่ริมถนนสามสองสี่ห้านะที่อำเภอปลวกแดงของระยอง
ร่องตรงนี้ที่บอกว่าเป็นร่องเนี่ยแต่มันก็มีขนาดนะ
กว้างสามเมตรเชียวนะลึกตั้งสี่เมตรจุดที่ดินสไลด์อะพอ
ไปดูคุณมันเป็นร่องรอยที่ดินไหลสไลด์มาเป็นทางยาวหลายเมตรเลยค่ะ
นี่เกิดขึ้นช่วงเย็นน่ะนะคะแล้วเพื่อนร่วมงานเนี่ย
ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะตัวคนงานก็คือนายนพดล
เป็นคนขับรถแบ็คโฮลขณะที่ตอนนั้นทำงานอยู่
แล้วตัวนายนพดลนั่นแหละเขาลงไปแล้วก็ไปวัด
ไปวัดตรงร่องตรงนั้นคือขุดเอาไว้เดี๋ยวจะวางท่อไงคะ
จู่ดินมันสไลด์ลงมานายนพดลหนีไม่ทันจริง
โดนทับร่างจนมิดไปหมดเลยค่ะลองฟังเพื่อนร่วมงานค่ะ
อยู่ข้างล่างแล้วดินดินถล่มแล้วมันเขาจะหลบหลบไม่ทันไงครับผมก็ดึง
เขาเขาอยู่ข้างล่างกี่คนพี่คนเดียวครับ
คนเดียวใช่ไหมครับ แล้วแล้วแล้วเขาขึ้นมาได้ข้างบนได้ไงพี่
ก็เอาไมโครค่อยๆเขี่ยเขี่ยพอเจอคนแล้วค่อย
ไม่ลุ้นได้ยังไงคุณคือดินมันสไลด์ไปทับร่างจนมองไม่เห็นตัวของนายนพดลแล้วนะ
ครับ แล้วเมื่อกี้ที่เพื่อนร่วมงานบอกว่าเอาขึ้นมาได้ยังไง เอาแบ็คโฮ
ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์คุณจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้หัวตักแบ็คโฮมมันจะไปโดนร่างของคนหรือเปล่า
ถูกไหมแต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถเอาตัวขึ้นมาได้นะคะ
งานก่อสร้างนี้เป็นของบริษัทเอกชนที่เข้ามารับงานวางท่อ
แล้วสาเหตุทำไมดินถึงสไลด์ลงมาก่อนหน้านี้มีฝนตกหรือว่ายังไงดินมันอ่อนตัวหรือยังไง
ทางบริษัทเนี่ยเขาขอสงวนสิทธิ์สอบสวนเป็นการภายในตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ
แล้วตัวนายนพดลเองอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ปั๊มหัวใจแล้วพาส่งโรงพยาบาลแล้ว
ล่าสุดจากที่ทีมข่าวของเราเช็คข้อมูลมาอาการนายนพดลปลอดภัยแล้วนะคะ